บูชาที่นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ในพิธีแห่ข้าวโอนโตน
จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่
โดยที่บ้านตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
มีการจัดเตรียมงานก่อนวันทำพิธีแห่ข้าวโอนโตน
เป็นของกินที่หาได้ตามฤดูกาลเช่นกล้วยแตงโม มะพร้าวฟักทอง
รวมถึงข้าวสารพริกแห้งหัวหอมกระเทียมน้ำตาลและขนม
เช่น ข้าวเม่า นางเล็ด หูช้าง ข้าวโป่ง
ซึ่งชาวบ้านจะนำข้าวของต่างมารวมกันไว้ที่วัด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน